มีแม่ค้าลอตเตอรี่คนนึงค่ะโพสต์เฟซบุ๊กร้องไห้เลยค่ะ
ลอตเตอรี่ที่กำลังจะออกงวดนี้ค่ะสิบหกสิงหาคมขายไปได้แล้วแค่นิดเดียว ยังเหลืออีกเพียบเลยหายค่ะ หายค่ะเธอบอกโอ้โหนี่คือ ครับเอาเหรอฮะ
ชีวิตเธอทั้งชีวิตเลยนะใครเจอช่วยเอามาคืนหน่อยนะคะแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะประกาศตามหาลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกสิงหาคมเธอลืมเอาไว้ที่ตลาดอู่ทองเมื่อสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเธอโพสต์ภาพเมื่อสักครู่คือตาแดงก่ำร้องไห้เลยนะคะ
บอกว่าคือลืมค่ะมารู้อีกทีอ้าวลืมรู้คืออีกวันหนึ่งเลยอะ
ข้ามวันไปแล้วเธอบอกว่ามันคือชีวิตเธอเลยนะใครเจอช่วยคืนหน่อย
นางสาวบุญเตือนปิ่นกระจันหรือก้อยนะคะอายุสามสิบสามปีเป็นแม่ค้า
ขายลอตเตอรี่เธอบอกว่าน่าจะหายช่วงเย็นวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
จุดที่หายคาดว่าในตลาดเทศบาลตำบลอู่ทองค่ะ
คือเธอไปขายตรงนั้นเป็นประจำครับลอตเตอรี่แผงนี้
น้องชายให้เงินทุนรับมาหกเล่มหรือว่าหกร้อยใบ ห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ
ก่อนจะหายเนี่ยขายไปแล้วประมาณแปดสิบใบเหลือประมาณห้าร้อยยี่สิบใบ สี่หมื่นกว่าบาทนะคะที่ยังเหลืออยู่ วันนั้นเนี่ย
ลอตเตอรี่ออกไปขายตั้งแต่หกโมงเช้าที่ตลาดสดเทศบาลตำบลอูทอง
สิบเอ็ดโมงกลับบ้านพักผ่อนแล้วก็ออกไปขายที่ตลาดนัดช่วงประมาณบ่ายสองกว่า
พอเห็นว่าขายไม่ดีก็กลับมาที่ตลาดสดอีกรอบ
แล้วก็กลับบ้านไปก่อนตอนห้าโมงเย็น
มารู้อีกทีแผงลอตเตอรี่หายก็คือเช้าวันที่สิบสอง
รับว่าเธอก็เครียดช่วงนี้เครียด
ก็เลยหลงลืมเธอบอกเธอลืมเองจริง
แต่ก็มันหายอะของทำมาหากินด้วยนะคะ
เธอก็เลยขอร้องว่านี่คือชีวิตของเธอเลยจริง
ใครเจอใครเอาไปหรือใครหวังดีเก็บไว้ให้เนี่ยนะ
ก็เอามาคืนหน่อยเถอะเพราะนี่คือเงินก้อนสุดท้ายที่น้องชายให้มาทำทุนนะคะ

คืนเธอจะไม่เอาผิดอะไรเลยนะคะ

ถ้าใครเจอ

มันจะเหลือน้อยเพียงใดเหลือเท่าไหน

รับจ้างเขาอะค่ะ

แล้วก็อายัดลอตเตอรี่เอาไว้แล้วนะคะ